อดีตเจ้าของค่ายเพลงแล้วก็รับจัดงานอีเวนต์นะฮะ
โอ้โหงานถูกยกเลิกรายได้ขาดสิ
มาเปิดร้านนี้ครับไม่น่าเชื่อ
พลิกแบบว่าคนละวงการเลย

ขายข้าวแกงบุฟเฟ่อิ่มละห้าสิบห้าบาท
ร้านที่ว่านี้คือร้านฝากท้องข้าวแกงบุฟเฟ่นะครับ
ถนนลนชัยชาญยุทธ์หน้าวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดนะครับ
ช่วงโปรโมชั่นที่เขาขายอิ่มละห้าสิบห้าบาท
มีลูกค้าคนทำงานนักเรียนนักศึกษามาอุดหนุนกันเป็นจำนวนมาก
ส่วนเมนูอาหารก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
แต่ว่าปรุงสดใหม่ทุกวันวันต่อวัน
เมนูยอดฮิตของเขาที่นี่คืออะไรรู้ไหมฮะ
กะเพราหมูกับปลาหมึกกับหมึกนี่แหละนี่นะฮะ
ส่วนเมนูอื่นอีกหลายกว่ายี่สิบเมนูเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นผัดฉาปลาพะแนงหมู
ผัดหมูใส่หน่อไม้ฝรั่งนะครับ
ยำกุญเชียงผัดผักรวมมิตร

มีน้ำพริกตาแดงน้ำพริกกะปิพร้อมผักสด
ตักกินแบบไม่อั้นฟรีนะฮะ
น้ำดื่มก็ฟรี ห้าสิบห้าบาท

เขาจะให้ใช้ถาดหลุมฮะ

เจ้าของร้านเนี่ยเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะเป็น

รับถ่ายทำหนังสั้นโฆษณา

งานถูกยกเลิกรายได้ก็ลดนะครับ

เออดีดีนะฮะแล้วตั้งราคาโปรโมชั่น

ส่วนเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ขวบ
คิดหัวละแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้น
เพื่อช่วยเหลือกันในช่วงวิกฤตแบบนี้

เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์

คุณผู้ชมฮะไข่แพงแล้วนะ

ปรับขึ้นราคา สามสิบ สตางค์นะครับ

ผู้ค้าและส่งออกไข่ไก่

เป็นราคาแนะนำไข่ไก่คละหน้าฟาร์ม

ราคาปัจจุบัน สองบาทเก้าสิบ สตางค์

ที่ผ่านมาแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย

ผู้เลี้ยงไก่ไข่นะ

ไม่ให้เกินสามบาทหลังจากที่
มีความพยายามจะขึ้นราคามาแล้ว

เดือนเศษผู้เลี้ยงไก่ไข่
เขาก็บอกว่าโอ้โหรัฐบาล

ไม่ไหวแล้วเนื่องจากต้นทุนมันสูงขึ้น

สถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครน
นะครับจนกระทบต่อวัตถุดิบ

จะทำให้ราคาอาหารสัตว์สูงขึ้น

ไข่ไก่ขออีกสามสิบสตางค์

ดีเซลทุกชนิดปรับขึ้นอีก

อยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ต่อลิตร

บาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ต่อลิตร

แล้วเป็นยังไง สี่สิบสามบาทเก้าสิบหกสตางค์ต่อลิตรนะครับ

แก๊สโอฮอลเก้าสิบเอ็ดนะครับสามสิบหกบาท

และ อี แปดสิบห้า

ครับ ค่ะ